มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่มีเงินจะกลับบ้านไปหาเมียที่เพชรบูรณ์
อยู่ที่กรุงเทพไปเจอรถแท็กซี่จอดติดเครื่องเอาไว้
ขึ้นไปขับเลยขับแท็กซี่เขาหนีเลย
จากกรุงเทพไปเพชรบูรณ์ฮะคือตำรวจเนี่ยต้องระดมกำลังกันไล่ล่า
คือไล่ไปตามแต่ละจังหวัดแบบโอ้โห
จะจับได้นะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้ตอนสุดท้ายปลายทางแล้ว อันนี้ตอนเนี่ยไล่กัน เดี๋ยวดูหน่อยตอนระหว่างทาง ระหว่างทางเนี่ย

ขับหนีมายังเพชรชบูรณ์นะครับ
ตำรวจก็ไล่ตามกันนะหลายหน่วยงานนะครับ
ส่งต่อกันเป็นทอดทอดนะครับ
มีเงินสดอีกสี่พันกว่าบาทนาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือนโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องพระเครื่องอีกสี่องค์ที่เป็นหลักฐาน
รถแท็กซี่นะครับ คนที่ใช้รถใช้ถนนแถวนั้นก็ตกใจกันหมดนะฮะคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะมาหาเมีย หารถมาหาเมียเหตุการณ์เริ่มขึ้นตั้งแต่ตีสามนะครับตีสามของ วันพุธที่ยี่สิบพฤศจิกายน
หน้าร้านสะดวกซื้อแห่ง๑แถวซอยกรุงเทพนนทบุรี๔๖นะฮะนี่ฮะภาพจากล้องวงจรปิดแถวนั้นนะครับจะเห็นว่ามีคนขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะฮะคนขับรถแท็กซี่ชื่อนายทวีขันอุลานเขาขับรถมาจอดที่หน้าร้านแล้วก็เข้าไปซื้อกาแฟกระป๋องอ่าตี๓ฮะจะได้ดื่มแก้ง่วงตอนที่เข้าไปซื้อกาแฟกระป๋องเน
ขณะที่นายทวีกำลังเดินอยู่ในร้านสะดวกซื้อคนก่อเหตุก็คือนายนานา มีบทสมนั่งอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อเห็นว่านายทวีโชเฟอร์แท็กซี่ลงจากรถโดยไม่ดับเครื่อง แล้วเข้าไปซื้อของในร้านไม่ล็อกรถด้วย อ่าก็เลย ขึ้นรถไค่ะ ปเลยแล้วขับออกไปเลยฮะ ขับออกไปแบบหน้าตาเฉยนายทวี อยู่ในร้านเฮ้ยทำไมรถเราขับออกไปได้ อืม
ส่องอยู่เป็นระยะระยะนะคือแบบคงแบบเออก็ไปเดี๋ยวนะแป๊บเดียวนะแต่เขาคอยดูอยู่แล้วก็เฮ้ยไปแล้วรถเราไปแล้วอันนี้ตอนที่เขามาเจอรถแล้วเนี่ยเขาก็วิ่งตามแต่ไม่ทันนะฮะก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ในการให้ช่วยตามนะครับนายทวีเนี่ยฮะเขาบอกว่าเขาชะล่าใจเขาก็ยอมรับนะเพราะว่าเคยจอดซื้อกาแฟดื่มแบบเนี้ยก่อนจะออกวิ่งรถโดย

ครับ เออตำรวจก็ว่ามันเมายาอยู่
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาแจ้งตำรวจ

เขาต้องไล่ตามจับอะ อืมแทนที่จะได้ไปเจอเมียไปนอนบ้านเมีย
อืม ครับ ก็ต้องไปนอนคุกแทน ทีนี้ค่ะแนวทางการสกัดจับเนี่ยค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสนประชาชื่นให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
คือถ้าเจ้าของรถแท็กซี่แจ้งความเร็วกว่านี้จับได้ไวกว่านี้
คงวิ่งไปไม่ไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะตำรวจบอกนะ ก็ไปถึงนู่นเลยฮะ
ใช่ ตำรวจก็เลยบอกว่าโอ้โหเขารู้ตำแหน่งจาก จี พี เอส อยู่แล้ว มะขามหวานได้เลยอะ
รถแท็กซี่อะตำรวจสนประชาชื่นประสานตำรวจสี่หน่วยนะคะครับ
ตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์ ตำรวจสภ.อืม ครับ เมืองเพชรบูรณ์
ตำรวจสพนไผ่ตำรวจสพนาเฉลียง อ่า
ตำรวจสายตรวจรถจักรยานยนต์อีกสองนายครับรถกระบะตำรวจมีตำรวจอีกห้านาย
อืมขับตามประกบตำรวจทางหลวงมีตำรวจมาหกนายโอ้โห เยอะอะ
รอดได้ก็เก่ง เยอะมากอะเส้นทางการหลบหนีค่ะ ครับ
ขโมยเนี่ยนะคะเขาเอารถแท็กซี่ไปตอนตีสองสี่สิบแปดนาทีนะคะ
เริ่มต้นจากมุ่งหน้าไปทางถนนนครอินทร์ข้ามสะพานพระรามห้า
ตัดเข้าถนนกาญจนาพิเศษฝั่งตะวันตกมุ่งหน้าไปทางจังหวัดสุพรรณบุรี
เลี้ยวตัดเข้าถนนสายเอเชียจอดพักด้วยนะคะ
เติมแก๊สค่ะตอนตีห้าแล้วก็ขับมุ่งหน้าไปจังหวัดนครสวรรค์
แวะพักเติมแก๊สอีกรอบหนึ่งช่วงเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ อืม
แล้วก็ขับตัดเข้าจังหวัดพิศนุโลกไปถึงบ้านเมียที่อำเภอหล่มศักดิ
จังหวัดเพชรบูรณ์อ่าประมาณแปดโมงเช้าครับ
ระยะทางทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร
ก็เจอเมียเลยทีนี้สบายแล้วใช่ไหมจะมาหาเมีย
เมียไม่อยู่ อุตส่าห์ขับมาสี่ร้อยสามสิบสามกิโลเมตร
อุตส่าห์ขโมยแท็กซี่เข้ามาเนี่ยนะ เอ้า เมียไม่อยู่ค่ะ
เมียไม่อยู่ก็เลยขับรถออกตามหาเมีย ครับ โอ้โห
นี่ไงสาเหตุที่โดนจับเออเมียไม่อยู่ ตายแล้วพอคุณเอ้ย
ออกตามหาเมียในพื้นที่อำเภอหล่มศักดิ์ครับตำรวจเขาก็วิทยุสกัดจับกันอะ
อืมว่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วรถแท็กซี่ที่ถูกขโมย
ทีนี้แหละ ตกใจ ยิ่งหนีต่อ อ่า ทีเนี้ยหนีไปใช้เส้นทางทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ด
แล้วตำรวจเขาก็ไล่สกัดจับนะคะไปจับได้ที่สี่แยกหนองไผ่
สิบโมงสิบเจ็ดนาที ตรงภาพที่เห็นว่าจับได้ตรงนั้นใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ
ก็ตำรวจใช้เวลาพอรู้ตำแหน่งก็ใช้เวลาสกัดจับประมาณสองชั่วโมง

พอถูกจับก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
แล้วก็ต้องนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีที่สนประชาชื่นนะคะ

ไม่ต้องขับตั้งสี่ร้อยสามสิบสามกิโลเมตรอะค่ะ

ตำรวจขับเองแล้วก็ประสานเจ้าของรถแท็กซี่
เจ้าของอู่รถแท็กซี่มานำรถกลับคืนไปนะคะ
ขากลับสบายนะ ครับ สบายค่ะนั่งหลังค่ะ มือเมอขยับไม่ได้ใส่กุญแจมือหรือเปล่าไม่รู้

นายนานามีสมบทอายุสี่สิบห้าปีผู้ต้องหานะคะ
ก็ถูกตำรวจสนประชาชื่นดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์นะคะ
นายนานาก็รับสารภาพว่าอยากไปหาเมียที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์ไม่มีเงินนะคะ
ก็คิดวิธีจะกลับบ้านกลับยังไงดีเห็นแท็กซี่คันนี้จอดติดเครื่องเอาไว้ไม่ได้ล็อก
ก็เลยขึ้นรถเอารถเขาไปเลยก็นำตัวฝากขังต่อสารอาญารัชดาพิเศษพรุ่งนี้ค่ะ
สรุปก็คือไม่ได้เจอเมีย ไม่ได้เจอด้วยค่ะ
เจอตำรวจค่ะ โอ้โหแต่ก็อย่าประมาทนะฮะ
อย่างคุณลุงโชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าสองปีก็จอดแบบนี้
ติดเครื่องเอาไว้เข้าไปซื้อของเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ไง
ใช่ไหมมันก็โดนจนได้ครับ